คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์จริงเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
แม่ของเด็กนั่งอยู่หน้าบ้านนั่งดูโทรศัพท์มือถืออยู่

คือรถเด็กเหมือนกับเด็กหัดเดินนะคะรถวง
แล้วปรากฏว่ารถมันไหลประตูรั้วที่ล็อกอยู่มันเปิด
แล้วทางมันเป็นทางลาด ครับ
แล้วเด็กกับรถไหลลงมาแล้วรถบรรทุกมาทับ
แล้วทับศีรษะเด็กเลยอะค่ะ
เด็กผู้ชายแปดเดือนเสียชีวิตนะคะ
คือส่วนแม่ก็ดูโทรศัพท์อยู่ ไม่รู้
ไม่รู้ว่ารถลูกไหลลงไปที่หน้าถนนแล้ว
คือมันอยู่ใกล้กันนะอยู่ใกล้กันมากแต่แม่ดูโทรศัพท์อยู่อะ
เมื่อช่วงบ่ายนะคะตำรวจสพพระสมุทรเจดีได้รับแจ้ง
ว่ามีอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อทับเด็กเสียชีวิต
ที่หน้าร้านธิดารัฐแอร์เซอร์วิสในซอยสุขสวรรค์แปดสิบสี่
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ

เป็นรถเด็กหัดเดินหรือว่ารถวง
สีฟ้าถูกทับจนแตกเลยค่ะอยู่ที่หน้าร้าน
ซึ่งก็พบนางวิลาวันผิดพันธ์อายุสาม
ภรรยาเจ้าของร้านยืนร้องไห้อยู่ในมืออุ้มร่างลูกอยู่
ลูกชายอายุแปดเดือนนะคะ
สภาพศพก็คือใส่เสื้อกล้ามสีฟ้าใส่ผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูป
ที่ศีรษะถูกทับค่ะ
บริเวณใต้หัวเข่าข้างขวาก็มีแผลฉีกยาวประมาณสามเซนติเมตร
ห่างกันประมาณห้าเมตรก็พบรถคู่กรณีเป็นรถบรรทุกสิบล้อนะคะ
ก็จอดชิดไหลทางเปิดไฟฉุกเฉินอยู่
คนขับรถบรรทุกสิบล้อชื่อว่านายสนานโสภาพงศ์อายุหกสิบเอ็ดปี
ก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวอยู่กับตำรวจนะคะ
นายสนานคนขับรถบรรทุกสิบล้อบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถบรรทุกคันนี้
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสี่กิโลเมตรค่ะ
ก็ใช้เส้นทางภายในซอยสุขสวรรค์แปดสิบสี่เป็นประจำ
พอเทดินเสร็จเรียบร้อยกำลังจะขับรถไปขึ้นดินรอบใหม่
ที่ไซส์งานในซอยโกเบ ระหว่างที่ขับมาถึงที่เกิดเหตุ
รถวงของเด็กไหลออกมาจากบ้านแล้วไหลมาเร็ว
คนขับรถบรรทุกบอกว่าพยายามหักหลบจนเกือบชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
แต่รถวงของเด็กก็ยังไหลไปแล้วไหลไปเข้าที่ล้อหลังของรถบรรทุกอะค่ะ
ล้อหลังด้านซ้าย จนล้อทับศีรษะเด็กจนเด็กเสียชีวิตนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ในเรียนนามชนะเป็นพ่อค้าขายส้มตำไก่ย่างตรงนั้นน่ะนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ

แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าบ้านนะคะ
ส่วนเด็กอยู่ในรถวงก็เล่นไปทั่ว จู่ๆรถเด็กหลุดออกมาจากประตูรั้วลูกกรงเหล็กสูงประมาณหนึ่งเมตร ครับ อืม
คาดว่าน่าจะโยกประตูไปมาค่ะจนทำให้ประตูที่ล็อกอยู่เนี่ยล็อกมันหลุด
รถวงก็เลยไหลมาที่ถนนบ้านสูงกว่าพื้นถนนนะคะ ครับ
ก็เลยเป็นทางลาดไหลลงมาเร็วจังหวะนั้นรถสิบล้อมาพอดี
สิบล้อไม่ได้มาเร็วมากนักนะคะแล้วก็พุ่งตรงมาที่เด็กเลย
รถสิบล้อหักหลบแล้วหักออกไปทางขวาแต่หักไม่พ้น
เพราะว่ารถวงของเด็กเนี่ยทะไหลไปที่ล้อหลังด้านซ้ายของรถบรรทุกอะค่ะ
คือรถมันยาวอะใช่ก็เลยทับเด็กแบบเต็มเต็มเลยนะคะ
แม่เด็กเนี่ยนะคะเพิ่งรู้สึกตัวว่าลูกถูกรถชน
เพราะว่าเสียงกรีดร้องของคนแถวนั้นนะคะตอนจังหวะรถไหลแม่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
ว่ารถของลูกมันแบบไหลไปอะ คือคนแถวนั้นกรีดร้องถึงรู้สึกตัว
แล้วก็รีบมาอุ้มลูก แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยทีนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าประตูทุกวันก็ปิดอยู่วันนี้

ก็บอกว่า ตัวเองกับสามีเช่าตึกนี้เปิดเป็นร้านซ่อมแอร์มาสามปีกว่าแล้วนะคะ
ก็มีลูกชายด้วยกัน ก่อนเกิดเหตุพาลูกมานั่งเล่นที่หน้าร้าน
ก็ล้อมรั้วลูกกรงเหล็กสูงประมาณเมตรหนึ่งก็ติดตั้งประตูเปิดปิด
ก่อนที่จะเอาน้องนั่งอยู่ในรถวงให้หัดเดินเนี่ยนะคะก็นั่งดูอยู่นะคะ
แล้วประตูก็ปิดอยู่ ระหว่างนั้นเนี่ยพี่สาวทักไลน์มาคุย
ก็คุยเรื่องส่วนตัวนี่แหละค่ะก็กำลังพิมพ์ไลน์คุยกับพี่สาวอยู่ไม่ทันระวัง
ลูกก็ได้เล่นอยู่ในรถวงอะนะคะแล้วมันก็เลยไหลไป
แล้วก็ไปกระแทกจนประตูรั้วเปิดออกครับทีนี้แหละโอ้โห
รถรถวงของเด็กอะนะไหลไปกลางถนนแล้วเป็นจังหวะที่รถบรรทุกสิบล้อมาพอดี
ก็เลยถูกล้อทับจนเสียชีวิตนะคะล่าสุดตำรวจมอบศพให้มูลนิธิ
นำศพส่งสถาบันนิติเวศเพื่อผ่าพิสูจน์คุมตัวนายสนาน
คนขับรถบรรทุกไปสอบส่วนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจนะคะแล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
คือหลุดจากหน้าบ้านมันก็ถนนพอดีอะ นะ ผมเชื่อว่าคนเป็นแม่เนี่ย ใช่
หัวจิตหัวใจก็คงจะแตกสลายนะฮะค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่า
มันก็โทษใครไม่ได้จริงก็ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับทุกผู้ชมครับ